คุณผู้ชมคะเมื่อคืนมีเหตุทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นที่ร้านเหล้านะคะย่านสุคลทัศวรรค์
คือเป็นปาร์ตี้วันเกิดวัยรุ่นสองกลุ่ม
เขาไปจัดงานวันเกิดกันที่ร้านเหล้าร้านหนึ่งนะคะ
กลุ่มหนึ่งจัดกันอยู่ข้างล่างอีกกลุ่มหนึ่งจัดกันอยู่ข้างบน
ไม่รู้จักอีท่าไหนสักพักนึงค่ะทะเลาะกัน
เครื่องขวดใส่กันอาวุธครบมือมีปืนมีเสียงปืนยิงกันด้วย
สรุปแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้แม้จะไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ก็เจ็บกันไปสี่รายนะคะ
ตำรวจสนบางมดไปตรวจสอบเหตุทะเลาวิวาสนะคะ
ในตลาดอินดี้ถนนสุขสวัสดิ์เขตจอมทองกรุงเทพค่ะ
ที่เกิดเหตุอยู่ในร้านชื่อว่าโรงน้ำเมา ผู้บาดเจ็บสี่รายมีนางสาวกันนิกาอายุสิบแปดปี
นายวัฒนาชัยเพชรพ่วงพันธ์อายุสามสิบหกปีแล้วก็ผู้ชายอีกสองคนนะคะ
มีบาดแผลถูกฟันที่ท้องซึ่งทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบภายในร้านชั้นสองจุดเกิดเหตุมีกองเลือดขนาดใหญ่
มีอาวุธตั้งแต่มีดขวานแล้วก็ปืนด้วยนะคะเนี่ยตกอยู่แบบเนี้ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวไปดูพื้นที่เกิดเหตุวันนี้นะคะ
ร้านยังมีคราบเลือดคราบเลือดนองเต็มพื้นเข้า
ของเสียหายก็ยังไม่ได้ถูกเก็บกวาดเลยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
ประมาณสักห้าทุ่มครึ่งตลาดใกล้จะปิดแล้ว
ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาดื่มเหล้าเนี่ยทะเลาะกัน
ว่างปลาขวดกันไปมาทั้งข้างบนและข้างล่าง
มีเสียงขวดแตกมีเสียงคล้ายขวดโซดาระเบิด

เพราะตอนนั้นเนี่ยมันชุลมุนจนทุกคนต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะคะ

พอชงเชงชงเชงชงเชงเขาก็ปิดปิดเพลง
เพลงผมก็ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนปืนผมก็ ออกหลบกันเลยนะ
เพราะทุกครั้งแถวนี้แถวนี้มีเรื่องกันก็หลบกันอย่างเดียว
ก็แต่ก่อนนี้บ่อยมาช่วงหลังนี้เป็นเป็นปีแล้วไม่เห็นทะเลาะกัน แล้ว ตอนนี้ก็มา เนี่ยเพิ่งเพิ่งมาคราวนี้แหละ
สำหรับอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทั้งสี่คนนะคะ
นายวัฒนาชัยมาร่วมงานวันเกิดกับเพื่อนกลุ่มที่นั่งอยู่ชั้นล่าง
แล้วขึ้นไปเคลียร์กับกลุ่มที่ฉลองวันเกิดชั้นบน
คนนี้โดนรุมกระทืบแล้วก็ถูกกระสุนปืนถากกลางศีรษะต้องเย็บสามเข็ม
แขนขวาบวมช้ำนิ้วก้อยด้านขวาแตกแล้วก็ไหล่ซ้ายบวมช้ำ
ส่วนฝั่งกลุ่มฉลองวันเกิดด้านบนนะคะซึ่งเป็นคู่กรณีบาดเจ็บไปสามคน
นางสาวกันนิกาเนี่ยเท้าขวาเป็นแผลจากการเหยียบเศษแก้ว
ส่วนผู้ชายอีกสองคนมีบาดแผลที่ท้องถูกฟัน
แล้วก็อีกคนมีแผลที่ขาค่ะ
นายวัฒนาชัยเนี่ยเขายังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ว่ายังพอพูดคุยได้นะคะเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังบอกว่า
ตัวเขาเนี่ยมาฉลองวันเกิดกับรุ่นน้องข้างล่างอยู่ชั้นหนึ่ง
ทีนี้มีรุ่นพี่ที่รู้จักนั่งดื่มเหล้าอยู่ชั้นสอง
โต๊ะติดกับกลุ่มวัยรุ่นที่มาฉลองวันเกิด
ปรากฏว่าโต๊ะวัยรุ่นที่มาฉลองวันเกิดชั้นสองกับโต๊ะรุ่นพี่เขาเนี่ย
ไม่พอใจกันเพราะไปมองหน้ากันค่ะ
โต๊ะรุ่นพี่ก็เลยให้เด็กเสิร์ฟไปถามโต๊ะข้างว่า

เดียวกันกับรุ่นน้องที่ร่วมงานอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เพราะรู้ว่าเป็นคนละกลุ่มกันเท่านั้นและมีการมองหน้าเหมือนหาเรื่องกัน
ก็เลยเริ่มจะเขม่นกัน
รุ่นพี่เนี่ยลงมาบอกโต๊ะของเขาที่ฉลองวันเกิดกันอยู่ข้างล่าง
บอกว่าเอ้ยมีเรื่องกับโต๊ะข้างบนนะ
ตัวนายวัฒนาชัยกับรุ่นพี่อีกคนนึงก็เลยเดินขึ้นชั้นบนค่ะ
ตั้งใจจะไปเคลียร์กับกลุ่มวัยรุ่นที่ฉลองวันเกิด
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นกว่าสิบคนเนี่ย
พอเห็นเขาขึ้นไปปุ๊บกรูเข้ามาทำร้ายเลย
คว่างปลาขวดตัวเขาเองเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
เขาก็ทำได้แค่พยายามป้องกันตัวแล้วก็หนีออกมาค่ะ
เล่นปืนมาไม่ใช่ผมไม่เล่นแต่ผมรู้เลยกลิ่นยิงปืนเป็นยังไง มันเข้าจมูกเลยตอนนั้นถือว่าผมตามพี่ผมขึ้นไปแล้วพี่ผมขึ้นไปไปดูแล้วผมก็ห่วงพี่ แล้วก็ห่วงเพื่อน แล้วพี่ผม
ไปกับเพื่อนผม จังหวะพี่ผมยังไม่คุยอะไรเลยมันชี้หน้าด่าพี่ผม
ผมก็คนกาดก็ดึงพี่ผมออกผมก็ผลักพี่ผมออก
จังหวะเพื่อนผมอะ เพื่อนผมมันโดน
เหมือนจะโดนต่อยแล้วอะแต่ผมเห็นมันง้างมือผมก็เลย
ไปดึงเพื่อนออกกั้นใจสาวสาวสาว

ผมตัวผมรู้เลยว่าทางลงอยู่ไหนไง
สาวสาวสาว หลุดออกมาได้นะ
ได้รองเท้าผมหายพระเพิกผมหายหมด
ผมบอกว่าหยุดปลาก่อนตะโกนไปว่าหยุดปลาก่อน
ผมจะเอาคนเจ็บลงเพราะพี่ผมโดน
คือขึ้นไปแบบโผล่หน้าปุ๊บมาโผล่หน้าปุ๊บมาอย่างนี้
โผล่หน้าไม่ได้เลย โผล่ไปโดนอย่างเดียวเลย แล้วหลังเกิดเหตุ

เกิดเหตุอยู่ครับแต่อยู่น่าจะอยู่กันครบนะ

เป็นตำรวจมาก็ แยกตำรวจ ตัว
สำหรับกรณีนี้พันธุ์ตำรวจเอกปริญญาเหลืองอุทัย
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบางมดบอกว่า
ตอนนี้รู้ตัวคนเกาะเหตุที่รุมทำร้ายกันแล้วทั้งสองกลุ่มเลยนะคะ

ระหว่างเรียกตัวมาสอบปากคำแล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน
แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บกับทั้งสองฝ่ายเลย
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่ค่ะ